ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีที่สืบเนื่องมาจากการพิพาทกันเรื่องของที่ดินนะฮะ
ถึงขั้นยิงกันตายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะครับ
เกิดขึ้นที่ จังหวัดชนบุรีนะฮะหลังจากที่มีเหตุทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีคนถูกยิงเสียชีวิต
พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านแขกหมู่ห้าตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีนะครับ
จุดตรงนี้เนี่ยผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนั้น ชื่อว่านายสมเริกกรุณาพิพัฒน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมสี่นัดเสียชีวิตคาที่นะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายพนัทพรมสุวิชาอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านตะมนต์หนองใหญ่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
หลังก่อเหตุแล้วไปมอบตัวกับตำรวจสพนใหญ่พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เพื่อนบ้านในระแวกเนี่ยแล้วก็เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ด้วย
บอกว่าเห็นผู้ตายก็คือนายสมเริก
ขับรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้านของนายพนัท
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
ก่อนที่นายพนัทจะชักปืนขึ้นมายิงจนเสียชีวิต
ซึ่งสืบเนื่องมาจากเรื่องของที่ดินประมาณหนึ่งไร่เศษ
ที่ผู้ตายคือนายสมเริกซื้อมาแล้วที่ดินผืนนี้มันติดกับบ้านของนายพนัทมือปืน
ก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำเรื่องทางเข้าออกเรื่องที่ดินอะไรอย่างนี้
ก่อนเกิดเหตุปรากฏว่านายสมเริกผู้ตาย ไปนำดินมาถม
ซึ่งมันเป็นจุดที่มันจะไปปิดทางเข้าออกบ้านของนายพนัท
แล้วก็มีปัญหากันนะฮะแต่เพื่อความชัดเจนของคดีนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูนะครับว่าตกลงแล้ว
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่หนองใหญ่จังหวัดชนบุรีนะครับไปที่หมู่บ้านแขกนะฮะ
ก็ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยยังมีคราบเลือดแห้งรังติดอยู่กับพื้นผิวถนนเลยนะฮะ
เป็นกองใหญ่เลยนะครับ แล้วก็พบกองดินที่เป็นปัญหาของเรื่องยิงกันตายเนี่ยนะครับ
ทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันล่าสุดก็คือกองดินกองนี้นะครับ
ผู้ตายคือนายสมเริกนะครับส่วนมือปืนคือนายพนัท
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายผู้ตาย ว่าจ้างรถให้เอาดินมากองเอาไว้เพื่อรอปรับพื้นที่ดินของตัวเองสองคันรถ
เทดินไปได้หนึ่งคันรถ มีปัญหากับมือปืนที่ก่อเหตุ
เนื่องจากมือปืนเนี่ยบอกว่าดินดังกล่าวมันกีดขวางทางเข้าออกบ้านของมือปืนนะครับ
คุณภูริพัฒน์ไปคุยกับ เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับบอกว่าที่ดินผืนนี้ทั้งสองฝ่ายมีปัญหากัน
ขณะเกิดเหตุเธอนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านไม่ได้ยินว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุคุยอะไรกันบ้าง
แต่ระหว่างนั้นมองผ่านหน้าต่างมาเห็นพอดีช่วงที่ผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงผู้ตายหลายนัด
ก่อนที่ผู้ตายจะล้มฟุบลงกองกับพื้น

ก็ได้ยินเสียงปืนก็นั่งเนี่ยถ้ามองไปก็เห็นกันก็ไม่เคยไม่ได้ออกไปดูอีกเลยไง
กลัว อืมเรามองเห็นเขายังไงเขาเรามองเห็นเหตุการณ์ตรงคนยิงอะไรไหม เห็นแต่คนตายเขาล้มลงนอนลงอยู่แล้วไงเห็นแต่แค่นั้น
คนยิงยืนตรงไหน ก็เดินอยู่ตรงนั้นข้างประตู นั้นน่ะ
ประตูเหล็กตรงนั้นอะเขาก็ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เขาได้ตะโกนบอก
ก็หลายนัดแหละ อืมก็เห็นคนตายฟุบลง อืมเห็นเขาล้มลงไปก็
แน่งนิ่งไปเลยนี่ก็ไม่กล้าไปมอง ส่วนนายพนัทผู้ต้องหานะครับ
ให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ถ่ายภาพหรือว่าทำข่าวอะไรนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบในด้านอื่นซึ่งตัวของนายพนัทเองนะครับ
ทางพลตมตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าได้สอบปากคำอย่างละเอียดแล้วแล้วก็ให้ชุดสืบสวนไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างรอบครอบที่สุด
ตอนนี้แจ้งข้อหานายพนัทก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
ทั้งการพกปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะครับ
ส่วนศพของนายสมเริกพนักงานสอบสวนได้ส่งศพไปตรวจพิสูจน์
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาวิถีกระสุนแล้วก็สาเหตุของการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะครับ

หลังจากนั้นก็จะส่งศพให้กับญาติ
คาดว่าจะส่งศพให้กับญาติได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ